สิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่กองบังคับการปราบราม
เห็นว่าพร้อมที่จะรายงานบรรยากาศเข้ามานะคะ
คุณสิริวัลคะอยู่ในสายกับเราใช่ไหมคะ
ค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิสวัสดีค่ะ ครับ
ตอนนี้บรรยากาศการรอคอยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ได้เห็นภาพอะไรเคลื่อนไหวที่กองบังคับการปราบรามบ้างไหมคะ
ตอนนี้นะคะบรรยากาศที่กองปราบปรามนะคะ
ก็มีสื่อมวลชนมารอเพื่อที่จะ ฟังการแถลงข่าว
ของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะคุณเขมสอนค่ะ
ที่ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราได้เห็นภาพ
เผยแพร่พร้อมกันนะคะในโซเชียลมีเดียนะคะ
ว่าขณะนี้เนี่ยตัวของ ผู้กำกับโจ้นะคะ
ได้อยู่ที่กองปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งในภาพที่มีการเผยแพร่ค่ะทางพบตรก็
ได้มีการนั่งพูดคุยนะคะในลักษณะน่าจะเป็นการสอบสวนเบื้องต้น
กับทางผู้กำกับโจ้ค่ะในลักษณะที่
มีการผูกมัดมือด้วยพลาสติก อ่อนนะคะแล้วก็มีกันหลายคนเลยค่ะ
ชนก็ยังค่ะค่ะ

ร้อยตำรวจโทธรณินนี่มาได้ตัวมาพร้อมกันไหมฮะที่จะแถลงข่าว
คือที่ที่สื่อมวลชนแล้วก็ได้เห็นพร้อมกันนะคะคุณภาคภูมิค่ะ
ตัวของผู้กำกับโจ้เนี่ยจะนั่งอยู่ข้างบนแค่คนเดียวนะคะ ครับ
อีกคนนึงร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ยค่ะยังไม่สามารถที่จะ
นำจับกลุ่มมาในครั้งนี้ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะ
รอเพียงเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทางผบตรเนี่ย

เบื้องต้นก็แจ้งไว้ว่าประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ก็ต้องรอก่อนนะคะเพราะมีรายงานข่าวว่า
ต้องรอให้พลตำรวจ เอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะคะ
เดินทางกลับมาจากนครสวรรค์นะคะก็จะเป็นการนั่งแถลงข่าว
พร้อมกันกับพบตรแล้วก็ผู้กำกับโจ้ค่ะที่กองปราบปรามค่ะ
มีโอกาสเห็นจังหวะที่ควบคุมตัวผู้กำกับโจ้
ผู้กองธรณินเข้าไปที่กองปราบกันบ้างไหมคะ?
คือวันนี้นะคุณเกมมาสอนค่ะสื่อมวลชนที่มารอที่กองปราบ
ก็มารอกันตั้งแต่เวลาประมาณสักสิบแปดนาฬิกานะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีการแจ้งกับผู้สื่อข่าวค่ะว่า
จะมีการแถลงข่าวของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เมื่อเวลาประมาณสักก่อน สิบเก้านาฬิกาค่ะก็มีการเผยแพร่ภาพนะคะ
สื่อมวลชนก็ได้ติดตามแล้วก็เห็นภาพพร้อมกันปรากฏว่า
มีการเผยแพร่ภาพผู้กำกับโจ้
นั่งอยู่กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งจังหวะที่มีการควบคุมตัวขึ้นไปเนี่ยค่ะ

หรือว่าได้รับข้อความว่าให้ไปรอการแถลงข่าวกันตั้งแต่กี่โมงอะคะ
สื่อมวลชนได้รับข้อความแจ้งต่อกัน
คุณเขมสอนค่ะหลังจากเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาค่ะ
ก็เป็นการแจ้งว่าทางผบตรเนี่ยจะแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
เบื้องต้นเป็นการแจ้งว่าแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีนี้
แต่ยังไม่มีการบอกนะคะว่าจะเป็นการนำตัวภูมิกับโจ้มาร่วมแถลงด้วย
จนมีการเผยแพร่ภาพที่เราได้เห็นพร้อมกันว่านั่งอยู่พร้อมกับพบตร.
ตอนนี้ก็ รอเพียงการแจ้งการส่งสัญญาณมา
ว่าจะมีการให้สื่อมวลชนขึ้นไปที่ชั้นสองของกองบังคับการปราบปราม
ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสื่อมวลชนก็พร้อมกันหมดทุกคนแล้วค่ะคุณเขมสอนค่ะ
รอเพียงการส่งสัญญาณของทางเจ้าหน้าที่ที่กองปราบเท่านั้นนะคะ
ดังนั้นก็ไม่มีนักข่าวที่ไปถึงกองบังคับการปราบปรามทันจังหวะ
ที่ได้เห็นการควบคุมตัวผู้กำกับโจ้กับผู้กองธรณินเข้าไป

เอาละค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม
เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปที่คุณสิริวัล
หากมีอะไรเพิ่มเติมหรือมีความคืบหน้าความเคลื่อนไหวอะไร
คุณสิริวัลรายงานมาได้ทันทีนะคะ